ที่แบบจะทำบุญอะไรก็ต้องดูนะคุณผู้ชม
นี่ชาวบ้านที่ตราดเขาบอกว่ามีแม่ชีชุดขาวมาสามคน
แล้วมาเดินเรียรัยทีนี้เอ๊ะมันแปลกอะ
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาจากวัดไหนมาจากสำนักไหน
คือเปล่าเลยคุณผู้ชมนี่คือเป็นแม่ชีเก๋
แล้วตำรวจเตือนไปแล้วนะอย่าทำอย่าทำ
คล้อยหลังตำรวจปั๊บยังเดินเรียรัยต่อ
คราวนี้โดนจับเลยสิคะ ชีปลอมเหรอเนี่ย
เออเคยเห็นแต่ชีเปลือยใช่ไหมอันนี้ชีปลอม
ชีเปลือยก็ไม่เคยเห็นนะ เออ นี่

ชีปลอมอย่างที่ว่าเนี่ยสวมชุดขาว

นี่อยู่ที่ซอยตลาดไร่รังนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
นี่ตอนที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วนะ

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาร้องมาไงบอกว่า

ผู้หญิงเนี่ยที่นุ่งขาวห่มขาวเนี่ย
อายุสักประมาณสี่สิบห้าสิบเนี่ยเดินเรียรายตังค์ชาวบ้าน
ไม่น่าไว้ใจเลยตำรวจไปถึงก็ไปเตือนก่อน
อ้าวอย่าทำทำแบบนี้ไม่ดีนะ
เขาก็รับปากแต่พอตำรวจกลับปั๊บ
สามคนนี้ก็ยังเรียรัยต่อค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าตำรวจบอกว่าไม่ได้ละ
ต้องคุมตัวมาแล้วก็เอามาที่สภ.

ถามว่านี่มาจากวัดหรือมาจากไหนเนี่ย

แล้วทำไมถึงนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้

เอาลองฟังลองฟังดูพูดอย่างนี้จริง
มาจากวัดหรือว่าสำนักสงฆ์ มาจากชัยภูมิจ้ะหนูว่าเป็นวัด
ทำไมถึงนุ่งขาวห่มขาวไง นุ่งซื่อๆดอกลูก
แล้วเรามีอะไรผมเห็นถือไม้อะไรที่ว่าเข้า
คืออะไรมันคืออะไรฮะ ฮะ ไม้ ไม่ ไม่

เฉยเลย แล้ว แล้วสัตว์ จ้า

ไม่บูชาราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงฮะ แล้วแต่ศรัทธาเพิ่น
แล้วแต่ศรัทธาทีนี้สายตรวจก็คุมตัวไว้
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
นี่เห็นไหมนุ่งขาวนุ่งเฉย